ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะที่จะอยู่ในช่วงของฤดูฝนค่ะ
จึงทำให้ช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักมากเป็นพิเศษแต่ขณะเดียวกันช่วงกลางวันก็ร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวนะคะ
มาดูข้อมูลกันหน่อยค่ะว่าช่วงนี้เกิดจากปัจจัยอะไรกันบ้าง
ยังคงเป็นเรื่องราวของมรสุมนะคะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือลมประจำฤดูนี่แหละค่ะ
ที่ยังคงมีกำลังแรงขณะเดียวกันนะคะก็มีร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนของประเทศไทย
จึงทำให้ทั้งภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นั้นยังคงมีฝนตกชุกต่อเนื่อง
ปัจจัยสองปัจจัยนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดฝนตกและสิ่งที่ตามมาคือ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากต้องยกของขึ้นสู่ที่สูงกันด้วยนะคะ
ส่วนค่าเฉลี่ยฝนในวันนี้อยู่ที่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
คลื่นในทะเลสูงประมาณสองเมตรโดยเฉพาะฝั่งอันดามันนะคะ
มาดูอุณหภูมิความร้อนค่ะโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครจะมีปริมาณฝนตกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
อุณหภูมิโดยเฉลี่ย ยี่สิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะคุณผู้ชม
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
จะเป็นช่วงที่เข้าสู่หน้าหนาวภาคเหนือจะสัมผัสอากาศหนาวได้ก่อนค่ะ
และช่วงที่หนาวที่สุดคือวันที่ยี่สิบมกราคมจนถึงหกกุมภาพันธ์
พร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงกันด้วยนะคะ